สโมสรซาริเยเบลีเยดีซีครับทีมในลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศตุรกี
ฤดูกาลล่าสุดประกาศคว้าตัวเพียวอัชรพรคงยศครับ
ดาวตบหัวเสาดีกรีทีมชาติไทยมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เป็นนักเตะอ่าขออภัยครับเป็นนักวอเล็กบอลต่างชาติรายที่สอง
คริสเทนเดนครับดาวตบชาวสหรัฐสำหรับซารี
ในเบลีเยดีซี่นะครับตั้งอยู่ในเมืองอิสเตอร์บูครับ
โดยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับ สิบสอง นะครับ มี
ถิติชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า ครับเก็บได้ สามสิบสี่ คะแนนครับ